พี่เวียสุกลวัฒน์จะออกมาตอบว่ายังไง
หลังจากโสดแล้วออกมาประกาศนะคะ
ความสัมพันธ์กับน้องเบลล่าตอนนี้เหลือแค่พี่น้อง
พี่เวียเนี่ยก็ตอบไว้ทุกประเด็นเลยนะคะ
ทั้งเรื่องที่ว่าเป็นเพราะอยากแต่งงานหรือเปล่า

เดี๋ยวเราไปฟังจากปากของเฮียเวียกันค่ะ

ทุกอย่างมันก็เป็นไปด้วยดีแล้วกัน

ไม่เคยมีเรื่องมือที่สามใดทั้งสิ้น
บางทีเราอยู่ในสถานะ ที่เป็นพี่น้องกัน

แล้วก็ มีเหตุและผลคุยกันตลอด

ว่ามันเกิดเพราะอะไร

มันเป็นเรื่องที่เราคุยกันสองคน

เอาเอาเอาเอางี้แล้วกันก็

แหมพี่เวียนี่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ถามอะไรก็ตอบแบบตรงคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าเขาทำดีที่สุดแล้วนะจ๊ะ

นักข่าวถามว่าตรงนี้โสดสนิทหรือเปล่า
ยอมรับนะจ๊ะว่ามีคนคุยกันอยู่
ไม่เป็นไรหรอกพี่เวียบอกแล้ว move on.
ว่าในหรือนอกวงการพี่เวียบอกแล้วนะคะว่า
ในวงการไม่มีนะคะก็อาจจะ
คนนอกวงการที่แบบเข้ามาคุยกันบ้างในช่วงนี้นะคะ
แต่ก็เป็นธรรมดานะพี่เวียเขาก็เป็นคนน่ารัก
แล้วตอนนี้โสดแล้วนะคะก็เต็มที่ไปเลย
เดี๋ยววันเสาร์ออกงานอีกเดี๋ยวไปตามอีกนะคะ